เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้อุกอาจน่ากลัวมากเลยนะคะ
กับแก้มเป็นเหตุสังเกตได้
วง วงเล่าผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนรุ่นพ่อ
ครับ นะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเสื้อดำอะค่ะ ชื่อว่าสุรินทร์นะคะส่วนไพศาลเนี่ย อ่า
เลยแล้วยังไงต่อล้มค่ะ ต้องร่วงแล้ว ยิงไปแล้ว
โดนไปแล้วหนึ่งนัดนะคะแล้วไปเจาะยิงซับเตะอีกไม่หยุดนี่
เอากระบอกปืนตบไปที่หน้าแล้วเตะอีก
แล้วผู้หญิงที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันตกใจค่ะคุณผู้ชม

ด้วยค่ะ ด้วยค่ะแล้วคุณยายมา โอ้

เออไม่กวาดมากำราบนะคะนี่
ล้มค่ะแล้วสุดท้าย
สุรินคนก่อเหตุไม่ได้ไปไหนค่ะ
ยืนรอให้การกับตำรวจนะคะ
แล้วเขาอ้างบอกว่าพฤติกรรมของเขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้

เพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ตายภัยศาลเนี่ย
ยกขวดเหล้ามาจะมาฟาดเขาก่อน
เขาก็เลยต้องเอาปืนออกมาป้องกันตัว

ผู้ตายเขามีการยกขวดมาตีนายสุรินจริงหรือเปล่า

ดูนะคะ

ดูนะคะนี่เห็นในมือมีขวดไหม
ก็คือคือไม่มีแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทำร้ายหรือเปล่า

ผู้ตายเนี่ยเอาขวดจะมาตีเขาก่อน

พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าป้องกันตัวไหมคะ
ซ้ำมากกว่านะลงไปทุบซ้ำอะ

คือจำได้ไหมลุงวิศวะ
ที่ไปยิงเด็กที่อ่างศิลา
มึงเก๋าเหรอยิงปั้งสวย

ทานโทษนะคะ สุดท้ายศาลบอก
ฟังไม่ขึ้นนะคะเนี่ยเหตุการณ์คล้ายกันเลย
แล้วนี่ไปกระหน่ำกระทืบเขาอีกด้วย

เป็นผู้ต้องหานี่ค่ะ
ตำรวจรวบตัวได้พร้อมกับอาวุธปืนของกลางนะคะ
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดศูนย์ค่ะพี่เบิร์ต

นายสุรินบอกว่าตัวเขากับผู้ตาย

ตั้งวงดื่มด้วยกันดื่มเบียร์นะคะ

เอากันตั้งแต่เช้าเลยเหรอ ใช่ค่ากินแต่เช้าเลย

ทีนี้ระหว่างดื่มนายภัยศาลผู้ตาย
ได้ให้นายสุรินก็คือคนก่อเหตุ

ครั้งแรกก็ไปซื้อให้นะสั่งให้ไปซื้อเกาเหลาก่อน
ไปซื้อมา ครั้งต่อไปบอกให้ไปซื้อไก่ครับ

คราวนี้นายสุรินบอกว่าจะไปซื้อได้ไง
ก็เงินมันหมดแล้วผู้ตายไม่พอใจ

แถมด่าพ่อล่อแม่นายสุรินทร์ด้วย
ว่างี้นะทีนี้เขาก็เก็บความแค้น
ไว้ในใจ เก็บไว้ในใจ

ก็เลยควักปืนออกมาเป็นการป้องกันตัวเอง

ถ้ายิงนิ้วนางข้างซ้ายหัวแม่ตีนหรือว่า

เราดูกี่ทีก็ยังไม่เห็นขวดเบียร์เลย ไม่คืออย่างนี้
ที่ที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นคำกล่าวอ้างของของคนยิงอะคนตายพูดไม่ได้แล้วไง จะพูดอะไรก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ตำรวจ
ดูคลิปนี้นะคะเขาก็เขาก็ดูออกนะคะ
ทีนี้ตำรวจทำยังไงรวบตัวได้แล้วก็นำตัวไป

ก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ความผิดเรื่องของ

อายุยี่สิบแปดเองอะ
นี่ต้องใช้คำว่าแอลกอฮอลเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ

สติสแตงอาจจะไม่ได้เต็มเหมือนเดิมนะคะ